มาดูเรื่องของพิษเหล้าพิษยาบ้ากันต่อนะคะ

ดื่มเหล้าดื่มเมาเท่านั้นไม่พอค่ะ
เสพยาบ้าเพิ่มความเมาเพิ่มความคลั่งเข้าไปอีกนะคะ
คุ้มคลั่งถึงขนาดไหนคว้ามีดตัดอ้อยค่ะ
มาฟันคอเมียตัวเองโอ้โหตายต่อหน้าลูกทั้งสองคน
หลังจากก่อเหตุวิ่งหนีไปเลยค่ะลงทุ่งนาไปเลย
แต่ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มตัวไว้ได้นะคะ
ไปดูช่วงไล่ล่าหน่อยค่ะ นอนลงไปนอนลงไป นอนลงนอนลงวางมีดวางมีด ดึงมีดออกไกลดึงมีดออก มีดดึงออกมีดดึงออก มีดดึงออกดึงมีดออก ดึงมีดออก หาไม้เลยหาไม้ยาวๆหาไม้ยาวๆอย่าเข้าไปใกล้เด้อ
ไปกันเลยค่ะร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นตำรวจจากสภ.ประจักษ์ศิลปาคมและชาวบ้านนะคะ
แต่ช่วงที่เข้าไปเขาก็ต้องระวังตัวกันนะคะเพราะว่าผู้ก่อเหตุที่ชื่อว่านายถาวรกุลาพัง
อายุสี่สิบสองปีเขายังถือมีดอยู่เลยได้ยินไหมคะ

ชาวบ้านใครเข้าไปใกล้เอาไม้ยาวไปด้วยเพราะว่า
จะได้เอาไปกันไว้ก่อนจะได้เอาไปตีมือเขาก่อน
ให้พระเนี่ยมันหลุดจากมือเนี่ยนะคะ
เพราะว่าในถาวรกุลาพังเขาก่อเหตุ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนวันที่ยี่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพประจักษ์ศิลปาคมและกู้ภัย
เข้าไปตรวจสอบเหตุคนถูกมีดพระฟันเสียชีวิต
พอไปถึงจุดเกิดเหตุพบศพนางสาวแสงจันทร์เป็นนามสมมุตินะคะ
เป็นภรรยาของนายถาวรนี่แหละเสียชีวิตอยู่ที่บันไดบ้าน
ตรวจสอบบาดแผลเบื้องต้นค่ะไปเจอที่ต้นคอ
ลักษณะเป็นแผลชะกันเลยคล้ายถูกมีดฟัน
จากการสอบปากคำค่ะนางสำนีสาธุการเป็นแม่ของผู้ก่อเหตุ
ก็เล่าให้ฟังบอกก่อนหน้านี้มันมีเรื่องผิดสังเกตตั้งแต่ประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
บอกว่าสังเกตเห็นลูกชายเริ่มมีอาการหลอน
พอเห็นคนขับรถผ่านหน้าบ้านจะวิ่งหนีเลยไปซ่อนตัว
แล้วไปซ่อนอยู่ในป่าข้างทางทุกครั้งเลย
แล้วก็เห็นพกมีดพระตัดอ้อยติดตัวตลอด
จากพกตลอดแล้วยังรับคมเหมือนพร้อมใช้งานตลอดอีกด้วย
แม่ก็ไปถามค่ะพกทำไมเนี่ยพกมีดทำไม
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนมาฆ่าเดี๋ยวจะมีคนมาทำร้ายนะคะ
แม่ก็เลยบอกว่าเอางี้ไหมไปหาหมอไหม
ลูกไม่ยอมอีกไม่ยอมไปหาหมอนะคะ
แม่คาดว่าน่าจะเกิดจากอาการดื่มเหล้าเยอะ
แล้วก็เสพยาบ้าหนักเข้าไปอีกนะคะ
พอไปถามตัวนายถาวรเองค่ะ
ถาวรยอมรับสารภาพนะคะบอกว่าผมหวาดระแวง

จากที่บอกว่าจะมีคนมาฆ่าแล้วเขาระแวงพันรยาตัวเองนั่นแหละ
ปันใจให้ชายอื่น
แล้วถามว่าช่วงนี้เป็นไงเหล้าเยอะไหมยาบ้าเยอะไหม
เขาบอกติดเหล้าช่วงนี้ยาบ้าก็เสพเยอะ
แล้วก็เสพมานานด้วยเป็นสิบปีนะคะ
และช่วงนี้หนักหน่อยก็เลยมีอาการหวาดระแวง
เจ้าหน้าที่นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
และที่สำคัญต้องไปจุดทูปขอขมา
วิญญาณภรรยาตัวเองด้วยดูช่วงขอขมาค่ะ
ขอเข้ามาแล้วก็บอกให้วิญญาณขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า

นั่นแหละฮะ เยอะกว่านั้นเลยครับ หรือว่าลึกกว่านั้น
สรุปแล้วนะคะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็ควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ